โบสถ์เป็นอาคารที่พระภิกษุใช้ทำสังฆกรรมแต่เดิมนั้นจะกำหนดเขตขึ้นเป็นการชั่วคราว
เมื่อหมดภารกิจแล้วก็ทิ้งร้างไป เมื่อพระภิกษุมีจำนวนมากขึ้น
จึงได้มีการสร้างโบสถ์เป็นอาคารถาวร
การทำสังคกรรมในโบสถ์ได้แก่การบวชการรับกฐิน
การสวดปาติโมกข์และการกระทำยติกรรมที่สงฆ์จะต้องเห็นพ้องเป็นเอกฉันท์
โบสถ์จึงควรมีขนาดใหญ่พอที่จะบรรจุคาราวาสให้เข้ามาร่วมใช้โบสถ์ด้วย
เช่นเข้ามาฟังเทศทำวัดเช้าหรือทำวัดค่ำ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน